บรรยากาศการรับสมัครการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาที่ชนบุรีค่ะ

ที่สารวการเมืองพัทยานะคะคึกคักมากอย่างที่เห็นค่ะ
ตั้งแต่เช้าผู้สมัครนายกเมืองพัทยานำทีมมาเลยนะคะ
ทั้งสี่เขตมารอสมัครมารอจับเบอร์

กราบขอพรพระเจ้าตักศิลปมหาราชศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มีการจับสลากเพื่อเลิกเบอร์ผู้สมัคร
หมายเลขหนึ่งได้แก่คุณประเมศงามพิเชษทีมเรารักพัทยา
นายศักดิ์ชัยแตงห่อกลุ่มอิสระได้หมายเลขสอง
นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัยคณะก้าวหน้าพัทยาได้หมายเลขสาม
ส่วนหมายเลขสี่เป็นของนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธรกลุ่มพัทยาร่วมใจ
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ หมายเลขผู้สมัครสมาชิกสภาเมืองพัทยาก็อยู่ระหว่าง
ตกลงกันระหว่างทีมนายกเมืองพัทยา
ผู้สมัครทั้งสี่คนเนี่ยนะคะเขาก็กองเชียร์ก็ตะโกนหมายเลขกันแต่ละทีมนะคะ

ทีมพัทยาร่วมใจก็นำโดยคุณนิรันดร์วัฒนศาสาธร
ทีมคณะก้าวหน้าพัทยามีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้า
รับสมัครเลือกตั้งของเมืองพัทยานี่คือในรอบสิบสี่ปีเลยนะคะ
สิบสี่ปี สิบสี่ปีค่ะยิ่งกว่าผู้ว่ากทม.
กรทมนี่เก้าปีว่านานแล้วนี่สิบสี่ปีเลยเหรอ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีการแต่งตั้งผู้บริหารเข้ามาบริหารบ้านเมือง

การเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เลยถูกจับตามองเยอะนะคะ
ทิ้งห่างไปสิบสี่ปีอะค่ะครับ
ก็จะเป็นช่วงเวลาก็เหมือนกับทางกรทมนั่นแหละ
สำหรับเมืองพัทยานะฮะเลือกตั้งท้องถิ่นณขณะนี้นะครับ